เอาล่ะปิดท้ายวันนี้ด้วยเรื่องเล่าที่สุดสะพรึง
น่ากลัวสุดเข้าไปในป่ามะพร้าวแห่งนี้โอ้โห
อุ้ย กุ๊กกุ๊กกูเปล่า โอ้โหมาแล้วมาแล้วเสียงหมาเห่าหอน

เหมือนเวลาน้องใบตองเดินผ่านหน้าปากซอยเลย
หมาให้เกียรติดิฉันนะยังทักทาย

ไปดูกันหน่อยครับว่ามันบรรยากาศน่ากลัวขนาดไหน

ได้ยินเสียงล่ำลือแบบนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลุยเข้าไปเลยครับ
ไม่มีกลัวอยู่แล้วไปยังสวนมะพร้าวจังหวัดสงขลา
เขาบอกว่ามีผีเฝ้าสวนมะพร้าว

เจอทุกวันเห็นทุกวันมากลางวันแสก

จริงเนี่ยถึงบุกเข้ามาแล้วก็ได้ลูกมะพร้าวกลับไป

ชื่นอกชื่นใจจะบ้าเหรอแต่ว่าเห็นปั๊บนี่กลางวันนะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวไปดูใกล้เลยว่ามันเป็นยังไง

เฮ้ยขนลุกหมดแล้วเนี่ย

คุณปิดตาไว้ เปิดตาดูสิปะโถเอ้ยนี่น่ากลัวขนาดไหนเห็นไหม
เป็นรูปดำมะเมี่ยมอย่างนี้เป็นหุ่นผีกันโจรเขาว่าอย่างนั้น

ขี่มอไซค์ไปในสวนเนี่ยมะพร้าวให้ตัวไร ตัวไรแล่
แล่แล่แล่แล่ตา

ที่เขาตั้งเอาไว้เป็นหุ่นกันโจรเจ้าของนะครับ
เขาบอกว่าตั้งใจเอามาทำแบบนี้เลยแหละ
เนื่องจากว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งโจรมันมาขโมยมะพร้าว

เออก็เลยมาทำแบบนี้เอาไว้พอโจรมันเห็นมันก็วิ่งหนีไปเพราะ
ส่วนใหญ่มันจะมาช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับ
บังยาหรือว่าคุณสุธิรักนะครับก็เล่าให้ฟังพอทำแบบนี้
ขึ้นมาเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นแหละเห็นผลเลยครับ

โจรหายญาติพี่น้องก็ไม่มาไม่เคยมีใครมาแว้งหาอีกเลย

เพราะว่ากลัวผี
คือเพื่อนบ้านจะเดินมาหาบางยา

หันไปหันมาเจอกับเจ้าหุ่นตัวนี้

ไม่ใช่วางยาไม่อยู่นะ

กลัวว่าเหล่าบรรดาเพื่อนบ้านนะ

เป็นหุ่น ถูกต้องหลังจากนี้ก็เนี่ย